ไปดูเรื่องของขโมยขโจรนะครับ
ที่ไปขโมยของของคนอื่นเข้ามาแล้ว
แล้วก็จะเอาไปขายเพื่อให้ได้เงินมาใช้
แต่ปรากฏว่าการขายของขโมย
เจ้าของมาเห็นสิฮะว่านี่เป็นทรัพย์สินของเขาเอง

เครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ซ่อม
รถจักรยานยนต์พระเครื่อง

พร้อมกับอาวุธปืนทั้งสามกระบอก

และอย่างที่เห็นมีทีวีเรียงรายกันเลย

รถจักรยานยนต์และก็พระเครื่องจำนวนมาก

ก็คือนายสิทธิโชคทิมดอนอายุ ยี่สิบสาม ปี

แล้วก็นายนราธิบปุ๋ยกระโทกอายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นผู้ต้องหาในฐานะรับซื้อของโจรนะครับ

เนื่องมาจากเหตุที่มีคนร้ายเข้าไปลักทรัพย์ในบ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลหนองไข่น้ำที่อำเภอเมืองนครราชศรีมา
คนร้ายได้ขโมยคอมพิวเตอร์ไป
โน้ตบุ๊กไปแล้วก็ได้พระเครื่องไปนะครับ
ผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจไว้แล้ว
ต่อมาผู้เสียหายเขาก็ท่องไปในโลกโซเชียล
เขาก็เสิร์ชไปเสิร์ชมาดูเว็บดูอะไรไปมา
ปรากฏว่าไปพบว่านายนาบราธิบเนี่ย
ได้โพสต์ภาพพระเครื่องขายผ่านเฟซบุ๊ก
ผู้เสียหายจำได้ว่าเป็นพระเครื่องของเขา

จนมีการนัดส่งมอบของ

และขยายผลไปจับกลุ่มนายสิทธิโชค
ตามคำให้การของนายนาราธิบ

ได้ส่งภาพถ่ายพระเครื่องและสิ่งของอื่น
มาเสนอขายให้เขาในราคาถูก

เป็นสิ่งของที่ถูกขโมยมานะครับ

แล้วก็นำมาโพสต์ขายต่อทางเฟซบุ๊ก
จนมาถึงการจับกลุ่มได้ดังกล่าวครับ
คือตัวขโมยที่ไปขโมยของจากบ้านมา

ก็ไม่รู้ไงว่าเป็นของที่ขโมยมาทั้งนั้นเลยนะฮะ
ซึ่งตำรวจก็ได้ตามจับกลุ่มตัวนายสิทธิโชค

พร้อมกับของกลางที่นำมาแสดงให้คุณผู้ชมได้เห็นทั้งหมดนี้

ออกตระเวนลักทรัพย์ตามบ้านเรือมาแล้วหลายครั้ง
ในหลายพื้นที่ของจังหวัดนครราชศรีมา

ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ